เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนที่ยังหยุดอยู่
เขายังไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้โหเป็นความสนุกสนานตามธรรมชาติแบบนี้
อุ้ย น่าสนุกจังเลยอะ ปล่อยให้ไหล ไป
ไหลไปกับสายน้ำแบบนี้นี่แหละครับ
สดชื่นจริงเป็นบรรยากาศการเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ
ที่ฝ่ายหนองหวายประชาชนในจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะนะครับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ห่างจากตัวเมืองออกมาเพียงแค่สามสิบนาที

คนนี่ก็ไปกันเยอะจริงนะครับ

เขาบอกว่าฝ่ายแห่งนี้คือฝ่ายที่รองรับน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐนะครับ
เป็นฝ่ายที่มีลักษณะเป็นน้ำล้นจนเป็นน้ำตกที่แบบกว้างผ่านโขดหินไป
ลักษณะเช่นนี้ครับทำให้ฝ่ายแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ได้รับความนิยมมากขึ้นทุกปี

ปีนี้ได้รับความนิยมหนักเลยนะครับ

แล้วก็บอกเลยว่าใครที่ไปนั่งชมวิวกินลมอร่อย

อร่อยกินอาหารที่นั่นเพราะว่าเขาก็ต้องมีส้มตรงส้มตำไปขาย
มีอาหารหาบขาย
อิ่มใจบรรยากาศดีกินอะไรก็อร่อย
ถูกต้องครับใครที่ยังหยุดอยู่นะครับ
แนะนำให้ไปเที่ยวที่ฝ่ายหนองหวายจังหวัดขอนแก่นนะ

คนเยอะมากจริงไปนั่งตากลมตากลมอยู่ที่นั่นได้เลยคุณ